กับนักร้องขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ค่ะ

ที่จะมาเล่าถึงเส้นทางความรักของเขากับภรรยาสาว

หลังจากที่คบกันมานานถึงเจ็ดปีนะคะ
รวมไปถึงเปิดมุมมองความรักของผู้ชายคนนี้

คงจะต้องอิจฉาสาวนิวภรรยาอย่างแน่นอน
ตามคุณเชอรี่รัตนภัยทูลไปกันเลยค่ะ
สวัสดี ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม สวัสดี ครับผมนึกว่าไหว้กล้องนี้ เอาใหม่ สวัสดีครับโอ้โหเจอกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเราก็ค่ะเจอกันอีกแล้ว
พบกันไปแล้ว ครับ เกี่ยวกับเรื่อง พี่ สุกี้ไปห้องน้ำแล้ว เราก็คุยกัน สองคน ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ เมื่อวานเราเจอกันไปแล้ว เทปนี้ปล่อยกลับไม่ได้เลย จริง ๆค่ะ เรามาคุยกันต่อแอบ คุยกันเนาะ ยืมสถานที่เขาแป๊บหนึ่ง ปล่อยผ่านไม่ได้
จริงสำหรับผู้ชาย คนนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้คุณทำร้ายจิตใจสาวๆทั่วประเทศทำไมคุณแต่งงานน่ะ อยู่ๆก็แต่งงาน ทำไมอะทำร้ายจิตใจ นี่นี่นี่ร้องไห้อยู่สามวันเจ็ดวัน จริง ไม่ได้ของชำร่วยครับทำอะไรครับ ผมแต่นึกว่าผมไปแบบ ไปข่มขืนอะไรใครไม่มีนะ โอ้โหจริงเหรอขอบคุณมากนะผมก็ร้อง

ว่า ให้เล่าเรื่องแต่งงานว่ามีอะไรบ้าง สัก รอบหนึ่งเลย แล้วกัน

พบกันที่งานคอนเสิร์ตพี่สุกี้เนี่ยครับ

คุณนิวเป็นใครเป็นคนในวงการหรือเปล่าคะคุณนิวเป็น

เขาน่ารักดีตลกดี แบบว่าหัวเราะตลอดเวลาอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็เลยก็เลยหลังจากนั้นก็เลยได้สืบแล้วก็เลยคุยกัน
ก็คือชอบผู้หญิงอารมณ์ดี

อยู่ๆก็ตลกขึ้นมาซะอย่างนั้น Butterfly 今日は今までのどんな時より素晴らしい赤い糸で。

ชอบไป แถวเยาวรงเยาวราช
ไม่ได้เลย ไม่เข้ากับหน้าตา ไม่ก็แบบว่า

เข้ามากเลยแหละ แต่ว่าเราจะไปเที่ยวกันอยู่แล้ว แล้วก็

ชอบญี่ปุ่นอะมันชอบไปเที่ยวแล้วก็มันถ่ายภาพแล้วค่ะ
มันรู้สึกมันพิเศษ เพราะว่ามันมันไม่ได้เห็นทุกวันอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราไปเดินตรงนั้นน่ะ

เขาก็ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มี ปรากฏว่า ไม่มี
จริง ไม่มีให้ เวลาที่อยู่กับเธอก็มีความสุขตลอด
ไม่เคยรู้สึกผิดพลาดที่เลือกคบกับเธอทั้งตลอดชีวิตนี้เลย
แล้วก็นับตั้งแต่วันนี้ไป
ก็อยากจะใช้ชีวิตกับเธอไปจนตายเหมือนกัน
เรื่องลูกพี่แตมว่า ไงมีไหมอะ ได้ครับ

ว่าจะ มีสักกี่คนดี ตอนแรกคิดคิดอยู่ว่าจะเจ็ดหรือแปดดี
โอ้โหปรึกษาคุณนิว ผมล้อเล่น

ก็คิดว่าน่าจะมีคนเดียวนะ
คิดภาพตัวเองออกไหมคะว่าถ้าเราเป็นคุณพ่อสแตมเนี่ยเป็นยังไง?
ผมก็อยากเป็นคุณพ่อที่เข้าใจเขานะ
เข้าใจว่าทำไมเขาต้องร้องไห้ทำไมเขาต้องเกเร
เป็นพ่อที่พอดีไม่ใจดีแล้วก็ไม่โหดเกินไป
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน

คนที่กำลังมีความรักหรือกำลังลังเลหรือกำลังกลัว
เคยเจ็บมาแล้วหรืออะไรก็ตาม
ให้ฝากหน่อยกับการที่ความรักมันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยจริง
มันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า
นี่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับวัยของวุฒิ
แล้วก็ ยิ่งโตเนี่ยก็ยิ่ง เรียนรู้
อย่าไปโทษอะไรเลยมันเป็นธรรมชาติที่ที่ต้องเรียนรู้ครับ
เวลาที่เราเล่นกีต้าเราต้องเจ็บนิ้วก่อน
แล้วมันถึงจะเล่นเก่งมันจะเล่นไม่ไม่เจ็บได้ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นกระบวนการ เอาล่ะเทป
ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพี่สแตมมากๆที่มาให้ความรู้สึกดีๆ มุมมองความรักให้หนูมอบ
อันนี้ให้พี่แล้วกันเป็นที่ระลึก สุโกศลนะครับ